ส่วนอีกหนึ่งภาพอีกหนึ่ง เรื่องที่แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ ครับ
เป็นภาพช่องทางที่จะเดินไปเป็นทางบนฟุตบาทนะคะ
จะเดินทางเพื่อที่จะไปลิฟต์ผู้โดยสารซึ่งเป็นผู้โดยสารซึ่งเป็นคนพิการ
และเป็นลิฟต์สำหรับวิวแชร์เท่านั้นที่ บี ที เอส สนามกีฬาแห่งชาติ
เขาบอกว่าจุดนี้คับแคบมากเลยรถวิวแชร์เนี่ยยังผ่านไม่ได้
มีคำถามว่าเอ๊ะวางแปลนสร้างแบบนี้ได้ยังไงนะฮะ
เพราะว่ามันทำให้ฟุตปาดหรือว่าทางเท้าเสียพื้นที่ไป
คนเดินก็ลำบากวิวแชร์จะมาก็ลำบาก ใช่ค่ะ
วิวแชร์ก็ไปไม่ได้คนเดินต้องเข้าแถวเรียงหนึ่งเลยนะ
เดินสวนกันไม่ได้นะคะเป็นภาพที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
แล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนี่แหละค่ะ
เป็นภาพที่ปรากฏแบบนี้ ทีนี้ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็ต้องลงไปตรวจให้คุณผู้ชมได้รับทราบว่า
เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าและเป็นที่ที่จุดไหนนะคะ ครับ
สนามกีฬาแห่งชาติ จุดจุดนี้ตั้งอยู่บนฟุตบาทห่างจากกำแพง หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร
และก็มีช่องสำหรับทางเดิน ทางเดินนะคะ เฉพาะทางเดินกำแพงกับตัวที่เป็นช่องลิฟต์กว้าง ห้าสิบหก เซนติเมตร
เนี่ยช่องนี้ค่ะกว้าง ห้าสิบหก เซนติเมตรเท่านั้น คนที่จะผ่านจุดดังกล่าว เดินสวนกันไม่ได้นะคะ
ต้องเข้าแถวตอนหนึ่งเรียงเดินตามกันไปแบบนี้ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามจากคนในพื้นที่
คนในพื้นที่บอกว่าช่องลิฟต์ดังกล่าวเนี่ยสร้างมาแล้วสองปี แต่ว่ายังไม่เปิดให้บริการ
โดยลิฟต์ดังกล่าวใช้รองรับคนพิการที่นั่งรถวีลแชร์ที่จะขึ้นไปใช้บริการรถไฟฟ้า บี ที เอส
แต่ว่าจุดที่เขาสร้างขึ้นมาเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ทำให้ทางเดินที่เคยมีอยู่แล้วเนี่ย
คบลงเนี่ยไปวัดเลย ห้าสิบหก เซนติเมตรเท่านั้น โดยรถวีลแชร์สามารถผ่านช่องดังกล่าวได้
นี่เป็นทีมข่าวของเรานะคะทีมข่าวสายตรวจโซเชียลจากทางไทยรัฐทีวี
ก็เลยเอาวิวแชร์ไปลองใช้บริการดูลองเข็นผ่านจุดจุดนี้ดู ได้เหมือนกันใช้ได้
แต่ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะนอกจากจะแคบแล้ว
มีเสาไฟฟ้าแล้วก็มีท่อเหล็กมากีดขวางทำให้เหลือพื้นที่เล็กลงไปอีก
อกจากนี้นะคะมีการทำทางขึ้นตรงริมฟุตบาทด้วย
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเจ้าหน้าที่โยธา
และผู้ช่วยเลขาธิการกรมพลักษึกษา

พูดคุยถึงเรื่องนี้กันค่ะ แต่ส่วนมากเลยครับปัญหาที่เกิด
จะลงด้านล่างซึ่งเกิดกับอันตรายนะครับ กับคนที่สัญจรไปมานะครับผม ครับส่วนมากวีลแชร์จะมาลงข้างล่างเลยครับจะไม่ค่อยผ่านตรงนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าวีลแชร์ส่วนมากจะมาคนเดียวแล้วก็ไม่
ขึ้นทางลาดได้ครับ หลังจากที่พูดคุยแล้วเนี่ยแหละค่ะทีมข่าวของเราก็พยายามนะคะที่จะทดสอบ

ตามที่คนในพื้นที่พูดไว้หรือเปล่า
ก็คือนั่งวิวแชร์แล้วก็เริ่มทดสอบ

ไปจนถึงการขึ้นฟุตบาท

เป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะว่าทางขึ้น

ต้องใช้กำลังแขนออกแรง

จากนั้นก็ได้เข็นวิวแชร์มาตรงที่

ซึ่งมีพื้นที่ไม่มาก
โดยรถวิวแชร์จุดนี้มีความกว้าง

ต้องค่อยเข็นแล้วก็มองดูล้อวิวแชร์

นอกจากนี้ล้อมีขนาดความกว้าง
ใกล้เคียงกับช่องมาก

ก็สามารถเข็นผ่านไปได้แต่ว่าสรุป

ขนาดของรถวิวแชร์ในแต่ละรุ่น

ซึ่งถ้ามีขนาดใหญ่มากกว่า
ผู้สื่อข่าวของเราเอาไปทดสอบ
บรรดาผู้ที่ใช้รถวิวแชร์ทั้งหลาย

แต่เรื่องนี้ก็มีคำถามอยู่ในโลกโซเชียลเหมือนกันนะ
ตกลงว่าตามกฎตามเกณฑ์

หรือว่ากำแพงถูกหรือเปล่า

ระหว่างกำแพงกับการก่อสร้างลิฟต์เนี่ย